คุณผู้ชมคะหนุ่มชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเจ้าของร้านตัดสติ๊กเกอร์
เขาก็ได้มีการตัดสติ๊กเกอร์เป็นข้อความเลขเก้าไทยนะคะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าขอเป็นค่ารองพระบาททุกชาติไป
นำไปแจกให้กับประชาชนที่ต้องการแจกฟรีเลยนะคะ
วันหนึ่งไปติดรถยนต์นับร้อยคันเลยค่ะ
นายประสิทธิ์ชิมมาเจ้าของร้านดีไซน์เพชรบูรณ์

เก้าขอเป็นค่ารองพระบาททุกชาติไป

นายประสิทธิ์ได้แจกแล้วก็ติดรถยนต์โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
เพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศล
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
มีประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นำรถยนต์ไปติดแล้วกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คันที่ร้าน
บนถนนพระพุทธบาทตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
ใกล้กับโรงพยาบาลเพชรรัฐค่ะ
ต้องการกันเลย ตัดแจกเลยครับผม
มาเรื่อยๆครับ ก็มีคนช่วยบ้างอะไรบ้างครับ
สมทบทุนมาเรื่อยๆมันก็เลย ยาวเลยตอนนี้

นายประสิทธิ์เปิดเผยนะคะว่าข้อความที่ออกแบบนั้นคำว่าขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป
มีความหมายอยู่ในตัวอยู่แล้วส่วนเลขเก้าไทย
สาเหตุที่ออกแบบให้หางยาว
เพราะว่าเป็นการเทิดพระเกียรติที่พระองค์ท่านทรงครองราชมาอย่างยาวนาน

ถ้าคิดเป็นค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาท
ซึ่งที่ผ่านมาปรากฏว่าได้มีผู้ที่มาขอร่วมบริจาค
ทั้งเป็นเงินและเป็นสติ๊กเกอร์อีกจำนวนหนึ่ง
แล้วก็มีคนที่ทราบข่าวเข้ามาช่วยเป็นลูกมือที่ร้านอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ